บ่ายวันนี้มีเหตุสลดเกิดขึ้นนะครับเมื่อชายคนหนึ่งที่เป็นโชเฟอร์แท็กซี่นะครับ
ก็คาดว่ามีปัญหารุมร้าวหลายอย่างส่วนหนึ่งอาจเป็นเรื่องรายได้ช่วงโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
ตัดสินใจจุดไฟเผาตัวเองในรถยนต์คันนี้นะครับแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
อ่าไปดูภาพช่วงที่เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือกันนะครับ
นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านช่วยกันดับไฟครับที่ลุกไหม้รถยนต์คันนี้นะครับ
โยต้าวีออสสีดำนะครับจอดอยู่ที่ลานฝั่งตรงข้ามวัดทองเนียม
ถนนเรียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้แขวงและเขตน้องแขม
ก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ครับถึงสามารถควบคุมเพลิงได้นะครับ
หลังเพลิงสงบนะครับพบว่าที่เบาะคนขับมีนายกฤษณพงศ์เพชรดีอายุสี่สิบปี
เป็นคนกรุงเทพ ถูกไฟคลอกเสียชีวิตนะฮะสภาพนี้ดำเป็นตอตะโกนะครับ
นั่งทับขวดบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงเอาไว้อ่าแล้วที่เบาะข้างคนขับ
ก็พบยาจุดกันยุงวางเอาไว้หลายขดด้วยนะครับ
รวมอยู่กับกองเอกสารเป็นกระดาษกับสมุดบัญชีเงินฝาก
ก็ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี คาดว่าทั้งหมดถูกใช้เป็น อุปกรณ์ในการฆ่าตัวตาย
ด้วยการจุดยากันยุงจุดไฟเผานะฮะตำรวจสอนอนองแขมเจ้าของท้องที่
ก็เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ
มีผู้ที่เป็นชาวบ้านนะครับในพื้นที่นะครับนายสมนัทโพงามอายุห้าสิบแปดปี
เปิดร้านขายกาแฟอยู่แถวนั้นบอกว่าจุดเกิดเหตุเป็นที่จอดรถทั่วไป
ก่อนหน้านี้เขาเห็นผู้ตายขับรถมาจอดที่ลานดินในตอนบ่าย
ไม่เกินยี่สิบนาทีก็มีเสียงระเบิดดังขึ้น
พอหันไปดูก็พบรถคันนี้ยังปิดประตูแล้วก็กระจกเอาไว้อย่างแน่นหนา
จากนั้นมีกลุ่มควันลอยออกมาจากด้านในห้องโดยสาร
แล้วก็มีแสงเพลิงลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็ว
ก็เลยรีบโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจกับกู้ภัยให้มาช่วยกันนะครับ
ซึ่งสุดท้ายก็พบว่าเป็นการเผาตัวเองจากในรถนะครับ
ผมก็นึกว่ารถคันนี้จะเลี้ยวกลับรถเหมือนรถคันอื่น

ก็ประมาณสักสองสามนาทีได้ก็มี มันจะมีเสียงระเบิดดัง
ผมก็ตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเสียงอะไร
ทีนี้ก็จะมีคนรู้จักเขาเขาเปิดกระจกมา
เขาเปิดกระจกมาแล้วก็มาว่า ลุงลุงมาดูหน่อยที่ว่า รถ รถคันสีดำ ไฟไหม้
ก็เลยลงไปดูกันก็จะมีสะเก็ดไฟอยู่ใต้ท้องรถแล้วจะมีควันขึ้นมา
ก็จากการตรวจสอบนะครับทุกผู้ชมครับมีอดีตภรรยาของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งชื่อว่านายกิจสนพงศ์เพชรดีเนี่ยบอกว่าเลิกกันไปประมาณ
ปีแล้วก่อนที่จะไปมีภรรยาใหม่แล้วก็มีลูกกับภรรยาใหม่
จะเลิกกันแล้วแต่ยังติดต่อพูดคุยกันอยู่นี่คือผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งอดีตภรรยาบอกว่าที่ผ่านมานายกฤษณพงศ์ มักจะบ่นให้ฟังถึงปัญหาครอบครัว
เงินไม่ค่อยพอใช้ติดหนี้สินหาเงินมาชำระหนี้ไม่ทัน
แล้วก็วิ่งรถแท็กซี่รายได้ไม่ค่อยดีก็ได้แต่ปลอบแล้วก็ให้กำลังใจให้สู้นะ
ก่อนหน้านี้เคยพยายามฆ่าตัวตายมาสองครั้งแต่ก็ถูกคนในบ้านมาเห็นก็ช่วยกันห้ามไว้
ส่วนในครั้งนี้น่าจะมาจากปัญหาชีวิตที่ก็เคยไประบายกับคนอื่นอยู่บ้างนะครับ
ก็ทางอดีตภรรยาบอกเขาก็ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรมากก็แล้วกัน
เพราะว่าทางครอบครัวใหม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรออกมา
นะครับก็เลยไม่อยากจะยืนยันข้อมูลตรงนี้กัน
เมื่อไปดูเฟซบุ๊กของผู้ตายนะครับ
ทราบว่าเจ้าตัวชื่อเล่นตีนะครับ
เป็นชาวศรีสะเกดอาชีพก็คือขับแท็กซี่นะครับ

แล้วก็โพสต์ล่าสุดห้าเมษายนที่ผ่านมา
โพสต์รูป ยืนถ่ายภาพข้างรถยนต์ส่วนตัว ที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีแคปชั่นบอกว่าสู้โควิดไปด้วยกัน
ก็มีเพื่อนในเฟซบุ๊กมาคอมเมนต์ให้กำลังใจตอนนั้นเนี่ยเยอะ